ถึงเหล่าคนในวงการบันเทิงนะคะบางคนก็ร่วมทั้งแรงร่วมทั้งกำลังที่มี
ไม่ว่าจะเป็นร่วมกันไปวิ่งเอ่ยหรือว่าร่วมกันบริจาคเอ่ย
รวมไปถึงอีกหนึ่งนักแสดงสาวไม่ใช่ใครที่ไหน
คุณตั๊กบงกฎนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนคุณผู้ชมค่ะ
ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนเข้าโครงการเก้าคนละเก้า
เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศด้วยนะคะ
เห็นภาพที่โพสต์ออกมาเราเห็นกันอยู่แล้วแหละว่า
ยอดเงินจำนวนไม่น้อยเลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทคุณ
นี่สร้างความฮือฮาอยู่เหมือนกันนะคะ
พร้อมกับมีการเขียนข้อความบรรยายถึงหัวเรือใหญ่ของโครงการ
ปลื้มใจมากที่พี่ตูนลุกขึ้นมาทำอะไรดีให้กับสังคม
ซึ่งเงินจำนวนที่เจ้าตัวมอบให้โครงการเก้าคนละเก้านี้นะคะ
เป็นเงินเก็บของเธอและแม่ของเธอ
โดยถือว่าที่ผ่านมาค่ะตั๊กก็ได้เข้าถึงหัวอกคนป่วยนะ
แล้วก็ครอบครัวของคนป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าเจ้าตัวเคยผ่านจุดที่ยื้อชีวิตคุณแม่มาแล้วนะคะ
ทั้งนี้นักแสดงสาวยังบอกอีกด้วยว่าเจ้าสัวบุญชัยก็ได้สมทบทุน
ในส่วนของเขาให้กับโครงการนี้แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะก็เกิดประเด็นดราม่า
เรื่องเงินบริจาคนี้เกิดดราม่าขึ้นมาเล็กถือว่าเป็นเล็ก
แล้วกันนะเพราะว่ามีชาวเน็ตบางคนเขาก็วิจารณ์ว่า
แล้วทำไมสามีหมื่นล้านไม่สมทบเงินเพิ่มให้อีกล่ะ
พี่ตั๊กก็เลยตอกย้ำชัดเลยนะฮะให้หลายคนเลิกตั้งข้อสงสัยว่า
สามีให้ก็ไม่เอาหรอกค่ะเอาเงินน้ำพักน้ำแรงสามีมาทำบุญ
เดี๋ยวจะได้บุญเหรอคะคุณนี่ก็นี่แหละตามสไตล์ของพี่ตั๊กนะคะ
อยากทำเดี่ยวค่ะพี่ตั๊กบอกอย่างนี้นะคะ ก็บุญใครบุญมันไงเธอ
ใช่ค่ะบุญใครบุญมาจริงนะบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากทำบุญ
เราก็อยากใช้เงินส่วนตัวของเราในการทำบุญนะคะส่วนนี้เป็นยอดเงินบริจาคล่าสุดกับโครงการเก้าคนละเก้านะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านแล้วค่ะ คุณผู้ ชมอีกแค่ร้อยกว่านิด
เรียกได้ว่าร้อย ร้อยหนึ่งล้านเนาะร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งหมื่น จะทะลุเป้าแล้วอะ
เริ่มจะ สับสน กับตัวแล้ว นั่นแหละ กว่าร้อยล้านอะ ตัวเลขมันเยอะอะคุณ ดิฉันเริ่มปวดหัว ร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้านนะคะอ่าก็ตอน นี้ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรแล้วนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวก็น่าจะเข้าถึงเส้นทางสุพรรณบุรีกันแล้วนะคะ สำหรับพี่ ตูนนะเป็นกำลังใจให้พี่ตูนค่ะรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับทุกๆเส้นทางที่ร่วมวิ่งกับโครงการนี้ด้วยค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมอย่าเข้าไปเซลฟี่อย่าเข้าไปกระชากตัวพี่ตูนเพื่อที่จะให้พี่ตูน
วิ่งได้อย่างปลอดภัยไปถึงเป้าหมายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันเลยนะคะ